เหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนชั้นมัธยมกลุ่มหนึ่งนะครับ
ไปเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็พากันว่ายน้ำก่อนจมน้ำเสียชีวิตไปสองศพ
วันนี้นักเรียนกลุ่มนี้ออกมายืนยันนะครับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากการคึกขนองเพราะว่าเมาสุรา

นี่เป็นภาพนาทีชีวิตการช่วยเหลือเด็กนักเรียนสองคน
ที่ว่ายน้ำแข่งกันแล้วกำลังจะจมน้ำ

หลังมานั่งดื่มกินกันที่แพร่กับเพื่อนรวมสิบสี่คน
เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
แต่สุดท้ายเด็กทั้งสองเสียชีวิต
ต่อหน้าต่อตาเพื่อนหลังพยายามเข้าไปช่วยเหลือ
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงจึงสามารถนำร่างขึ้นมาได้
โดยพบว่าทั้งสองคนจมอยู่ก้นอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัฐที่มีความลึกกว่าห้าเมตร
ทราบชื่อคือนายเศรษฐวุฒิรัตนวงศ์หรือน้องทิวอายุสิบแปดปี
และนายวรายุทธ์สุทธิอายุสิบแปดปีหรือน้องบูม
ทั้งสองคนเป็นนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
แต่เหตุการณ์นี้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นเมื่อฝั่งเจ้าของร้านแพร่ยืนยัน
กลุ่มวัยรุ่นตั้งวงเล่าดื่มกินกันจนเกิดความคึกขนอง
รวมทั้งทางร้านมีป้ายเตือนให้สวมเสื้อชูชีพก่อนแต่ไม่มีใครฟัง
นางสาวมณีเนธบุญมีพนักงานของร้านแพรที่เกิดเหตุยืนยันกลุ่มของผู้ตายได้มานั่งกินอาหารที่ร้าน
โดยพบว่ามีการดื่มสุรามาก่อนแล้วและได้นำสุราเข้ามากินในร้าน
เมื่อสุราหมดจึงสั่งซื้อแต่ทางร้านไม่ขายให้เพราะกลุ่มผู้ตายยังอายุไม่ถึง
กลุ่มผู้ตายจึงออกไปซื้อมาเพิ่ม
คือตอนที่น้องเขามานั่งกินกันเนี่ยครับเขาเอ่อมีลักษณะท่าทางอาการยังไงบ้างครับ มีลักษณะท่าทาง ก็สนุกสนานจ้ะสนุกสนานหอบพากันหอบเอาโคกเอาหยังมากิน ก็สั่งอิหยังก็เล่นก็เว้าเล่นธรรมดาบ่มีหยังจ้ะบ่น่าสิเกิดเรื่องแบบนี้ จ้ะแล้วก็น้องก็มีการดื่ม ดื่มดื่มประมาณกลม
ก็บอกว่าก็คืออยู่นี่บ่ขายเหล้าให้
นักศึกษาอายุมาถึง
แต่งกายในชุดนักเรียนคือไม่ขายเหล้าให้อยู่แล้ว
เขาบอกเออเดี๋ยวไปซื้อข้างนอกอย่างประมาณ
ด้านเพื่อนผู้ตายออกมาโต้พร้อมยืนยันว่า
ไม่ได้มีการตั้งวงดื่มสุราก่อนเล่นน้ำ

ก่อนหน้านี้กินเพียงน้ำอัดลมเท่านั้น
และไม่รู้ว่าทางร้านแพร่ออกมาพูดเช่นนี้ได้อย่างไร
แต่ยอมรับว่าเพราะความประมาททำให้เกิดเรื่องขึ้นได้
พร้อมบอกด้วยว่าพนักงานในร้านแพรยืนยันนักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้
และขณะเกิดเหตุไม่เห็นมีคนในร้านหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
มีเพียงพวกเขาและลูกค้าที่เห็นเหตุการณ์ที่เข้าช่วยเหลือเท่านั้น
ดื่มแอลกอฮอล์เลยครับ เพราะ ไม่ทราบเหมือนกันคือพวกผมไปก็ชุดนักเรียนอยู่แล้วจะกล้าไปซื้อเหล้าได้ไงครับ ไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหน ด้านนายทองใบแก้วประดิษฐ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุบลรัฐ
กล่าวถึงมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีก
เบื้องต้นจะตรวจสอบว่าการทำสัญญาของนายกอบตคนก่อนกับร้านค้าแพร
เป็นการทำสัญญามาตรการในลักษณะใดในการดูแลลูกค้า
พร้อมมีคำสั่งเรียกผู้ประกอบการมาประชุม
เพื่อหามาตรการการป้องกันความปลอดภัยของลูกค้าที่มาใช้บริการ
รวมถึงเรื่องการมีเจ้าหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำ
เรือเร็วที่คอยช่วยเหลือและอุปกรณ์เซฟตี้ต่างๆ
ส่วนด้านคดีความพันธ์ตำรวจเอกเพิ่มภูมิทองคำ
ผู้กำกับการสภ.อุบลรัฐระบุว่า
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับร้านแพร่หรือว่าใคร
เพราะขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานแวดล้อม
และต้องตรวจสอบด้วยว่าอบตอุบลรัฐ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่รับผิดชอบ
ได้ทำสัญญากับร้านค้าแพรอย่างไรในการดูแลความปลอดภัยของลูกค้า
อย่างไรก็ตามเรื่องที่เกิดขึ้นกลายเป็นอุทาหรณ์สำหรับพวกที่นิยมเล่นน้ำตามที่สาธารณะ
ที่ต้องไม่อยู่บนความประมาทไม่ดื่มสุรา
และสวมเสื้อชูชีพก่อนการเล่นน้ำทุกครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน